ไปในร้านทองไปทำอะไรอะทำอะไรอะก่อสร้างต่อ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
เห็นถังสีถูกไหม อ่านี่ไงมาแล้ว
จะมาก่อสร้างจะมาต่อเติมจะมาทาสี
เดี๋ยวดูนะว่าคุณไพโรธทำอะไร
เห็นไหมที่อยู่ในร้านทองก่อนหน้า

แล้วหยิบถุงอะไรมาจากถังสีคุณผู้ชม

เหรียญ เหรียญเหรียญเนี่ยเขาเอามาวางบนเคาน์เตอร์
เพราะอะไรล่ะจะซื้อทองให้เมีย
นี่แหละวงจรปิดของร้านทองสยามเยาวราช
อยู่ที่ตลาดหนองชากที่บ้านบึงชนบุรีเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้

เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบทั้งหมดแหละ

คุณสวัยลิน เนี่ยแหละ อ๋อ
คือคุณไพโรธเขาบอกแบบนี้

ผมเป็นผู้รับเหมาอยู่ที่สระบุรี
ก็มาหาหมอตามนัดที่โรงพยาบาล

ผมเอาเงินเหรียญพวกนี้นะดอมนะ

จะเอามาซื้อสร้อยทองสร้อยข้อมือ

โอ้ยใครจะว่าเป็นวันแม่
แต่ผมว่าเป็นวันเมีย แม่กับเมีย้ ก็คือเท่ากัน โอ
นี่เห็นไหมช่วยกันนับเหรียญค่ะ
นับทั้งหมดเนี่ยนะนับได้ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย

เพราะว่าจะซื้อสร้อยข้อมือให้เมียเนี่ยสองบาท

หกพันหกร้อย นี่หอบเหรียญมาสองหมื่นเก้าเหรอ?
ใช่ตั้งใจไว้แล้วไงอ้าวให้เมียเลือกเลย

ดอมดูไว้ดูไว้ดอม
เมียนี่หน้าตายิ้มแย้มเลยนะบอกว่าเอาจริง

พี่น้ำแข็งรู้ได้ไงเขายิ้มแย้มก็ใส่แมสอยู่
ดูตาดิดูตาดูตาดิ
ตอนได้ทองเสร็จแล้วให้สัมภาษณ์กับนักข่าวยังยิ้มอยู่เลยแล้วนี่
นี่ เป็นดอมดอมอยากรู้ใช่ไหมว่าผู้หญิงเขายิ้มขนาดไหน

เธอจะเห็นแววตาที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม
ดูไว้เป็นตัวอย่างอย่าหาว่าพี่สอน
ถือถังเก็บสตังค์เดินตามหลังเมียเข้าไป
เข้าร้านทอง ซื้อเสร็จปั๊บใส่ให้ ค่ะ មួយសលឹងធ្វើមួយជាប់ ភពដល់
ใส่ให้แล้วก็ถือถังสีเดินตามหลังออกมา

เขาทำอยู่ประจำ

เดี๋ยวพี่นะจะมีงานเข้ามาแบบเพียบเลย
ได้รายได้เยอะเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อสร้อยคอให้เมียได้อีกนะ
ซื้อต่างหูซื้อจี้ให้ได้อีกแน่นอน
เจ้าของร้านทองบอกว่าขอบคุณมากนะคะ

นะครับดูพี่ผู้ชายไม่เงย

มีสลึงพึงบรรจบให้ครบสองบาท ใช่